จังหวัดสุรินมีสาวใหญ่ท่านหนึ่งฮะ
โอ้โหเกือบเอาชีวิตไม่รอดจากเหตุการณ์นี้ครับ
พาไปดูครับกู้ภัยมาแล้วเห็นไหม
กู้ภัยตำบลหนองสนิทครับเขาได้รับแจ้ง
ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านให้มาจับทีนี้

เช่นเดียวกันกับเจ้าของบ้านนั่นแหละครับที่ผมบอกว่ามีสาวใหญ่คนนึงเกือบเอาชีวิตไม่รอดเพราะเธอ
ไม่สังเกตเห็นจริงๆ เดี๋ยวจะ อุ้ย
ได้ดูหน้าค่าตาของเธอนะครับเธอบอกว่าช่วงนั้นน่ะเธอเดินเดินเดินอยู่แล้วเธอไม่เห็นเธอเตะงูเข้าไปเต็มๆเลย แล้วเธอเกือบเอาชีวิตไม่รอดเพราะงูมันจะหันมาฉกเอาสิ งูเหลือม โอ้ยมันก็ตกใจอะ
แล้วยังไงรู้ไหมตอนตามกู้ภัยมา

กู้ภัยบอกก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดเพราะมองไม่เห็นเหมือนกัน
มันเนียนมาก จริงมันเนียนมากคือมันมันขดอยู่ตรงเนี้ย

ใช่ครับ นี่นี่อ่าอยู่นี่อยู่นี่มาเลยมามา นี่
ร้ายเหมือนกันเนาะ มันเหมือนกับว่ามันติดอยู่ตรงกิ่งไม้ตรงนี้ครับ
พอกู้ภัยมาถึงใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีครับ
เป็นแบบ ท่อน้ำเลย นั่นแหละครับ ยาวประมาณสักสองเมตรหนักเกือบสามกิโลกรัมอะนี่แหละครับคนที่เจอคนแรก นี่แหละครับ คุณยายถาวรจำความอายุหกสิบสองปี คนที่เห็นงู ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เธอเล่าว่าเนี่ยเรื่องของเรื่องจังหวะที่เจอน่ะมันน่าตื่นเต้นเอ๊ะมันตื่นเต้นยังไงไปฟังเสียงเขาเล่าเองดีกว่าครับ เห็นไม้มันหักก็เลยจะจับไม้ขึ้นก็มองเห็นงู ทำยังไง
จ้ะ ก็เลยตกใจหมดเลยก็เลยถ่ายรูปแล้วเอาไปให้เขาดูว่ามันตัวอะไร ทีแรกดูไม่ออกว่าเป็นงูเนอะ ครับผม อะ
น้องใบตองได้ยินที่เธอพูดแล้วใช่ไหมตกใจแล้วทำไง
ตกใจทำไงอะ ถ่ายรูปสิเฮ้ยเดี๋ยวนี้ยุคนี้มันยี้จริงนะ
ตกใจเจองูทำไง หยิบโทรศัพท์
หยิบโทรศัพท์ถ่ายรูปครับ เออ แล้วค่อยแจ้งกู้ภัยทีหลัง

อุ้ยคุณ บ้านเลขที่เขาบ้านเลขที่เดียวกับดิฉันเลย อะไร
เฮ้ย อ้าวผ่านไป
บอกเฉยเพราะมันดีเห็นว่าอุ้ยมาเลน
ผมไม่อยากอยู่กับตัวเลขนานเดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวมีปัญหา
คุณไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์อะ
มันทำให้มันทำให้โตขึ้นคุณคิดเล็กช้า